เมื่อวานคนไทยสาวไทยโดน
ไหนจะคิดราคาเหมาจ่ายจากสนามบิน

คราวนี้เขาบอกเขาชอบชาวต่างชาติใช่ไหมคลิปที่แล้ว

คลิปนี้ดีกว่าค่ะชาวต่างชาติก็โดนเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเรียกแท็กซี่จากสนามบินกลับที่พัก

ไม่ยอมได้ยังไงตกลงกันไม่ได้ค่ะ

แบบนี้ แต่ที่ผมโดนคนขับแท็กซี่ด่า ผมก็อยากรู้ความคิดเห็นของคนไทยเพื่อจะพัฒนาตัวเองครับ ชาวต่างชาติคนนี้เล่าในคลิป
เป็นภาษาไทยนะคะว่าอยู่เมืองไทยมาสองปีแล้ว
รักประเทศไทยรักคนไทย
แต่ไม่ประทับใจกับการใช้บริการแท็กซี่เลย
ลงเครื่องที่สนามบินเช้าวันที่สิบเจ็ดเมษายน

แต่ถูกแท็กซี่ขึ้นมาปุ๊บเรียกเลย

ก็ขอเปลี่ยนคันเพราะว่าตกลงไม่ได้
คนขับรถแท็กซี่ก็บ่นไม่พอใจ

ทีนี้ระหว่างขึ้นทางด่วนค่ะ
คนขับขอเงินค่าทางด่วนเท่าไหร่รู้ไหมคุณ
บาทอะ ผู้โดยสารชาวต่างชาติคนนี้เขาบอก โอ้โห
เอ้ย ไม่น่าจะถึงหรือเปล่า สามร้อย บาทเนี่ย
ครับ ก็ให้ไปสองร้อย ซึ่งผ่านด่านเนี่ยสามด่าน
เขาบอกไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทด้วยซ้ำแต่คนขับไม่ทอนเงินให้
ทีนี้พอถึงปลายทางค่ะ ค่าโดยสารตามมิเตอร์เนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท
เขาจ่ายแบงค์ห้าร้อยคนขับแท็กซี่ไม่ทอนเงินให้อีก
มันไม่ไหวแล้วอะค่าทางด่วนก็ไม่ทอน
ค่าเดินทางก็ไม่ทอนก็โตเถียงกันอยู่นาน
สุดท้ายคนขับรถแท็กซี่ก็ยอมทอนเงินให้นะแต่ก็มีคำพูดด่าทอ
เขาก็เลยอยากจะมาระบายความรู้สึกผ่านคลิปวิดีโอนี้
สอบถามความคิดเห็นคนไทยหน่อยเถอะ

คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นในโลกออนไลน์กว่า สามหมื่น คนนะคะ
ส่วนใหญ่พูดเหมือนกันว่าในฐานะคนไทยเห็นใจชาวต่างชาติจริง

เพราะไม่มีใครเห็นด้วยกับพฤติกรรมของคนขับรถแท็กซี่เลยค่ะ

คนไทยก็โดนเหมาจ่ายเหมือนกันแถมยังทิ้งกลางทางอีก

กเท่าไหร่ก็ไม่ไปสักทีไม่รู้จะไปไหนแล้วก็จะขับทำไมนะฮะ
ก็ส่งเข้ามาคุยกันกับเรื่องของแท็กซี่นี่แหละ